ใครมีเกณฑ์ที่จะวิวาห์ฟ้าแลบ ตี

ตลอดทั้งปี เดี๋ยว

เต็มอิ่ม สาม วัน สาม สไตล์
กับวันพุธผู้ชายขายเสียง
วันพฤหัสผู้ชายสายฮา

เฉพาะสัปดาห์นี้วันพฤหัสถึงศุกร์